คุณผู้ชมมาดูกันต่อค่ะต้องบอกว่าข่าวนี้
อุ้ยตายไว้กรี๊ดเอามือ ทาบอก แม่บุ๋มของดิฉันค่ะมีข่าวลือสะพัดว่าเลิกแล้วนะคะ ยัง ไงคะพี่ แจ๊ค ยัง ไง
แฟนหนุ่มกล้ามโตพี่ก๊อตค่ะคุณผู้ชม

สุดเนี่ยค่ะเจอแม่บุ๋มสีเขียวไทยรัฐมาเลยจ้ะ
บุ๋มบอกว่ายังนะจ๊ะยังอยู่ดีนะจ๊ะ
คือก่อนหน้านี้แกอธิบายเลยหนึ่งตัวพี่เองนั้นมัวแต่ลงพื้นที่ช่วยช่วยน้ำท่วมสอง
พี่ก๊อตเองจริงก็ไม่ชอบเรื่องในวงการบันเทิงค่ะ
ก่อนหน้านี้เพราะอะไรรู้ไหมคะเคยมีแฟนคลับที่เป็นผู้ชาย
บอกว่าเธอมายุ่งกับบุ๋มของฉันทำไม
แบบนี้นะคะพี่บุ๋มแกก็เลยเนี่ยลงรูปล่าสุดเนี่ยค่ะ
รีวิวแว่นแต่ใครอยู่ในแว่นคะเชอรี่
ชัดเจนแหละเขายังอยู่ดีมีสุขกันอยู่
ส่วนเรื่องคดีความที่มีเกลียนโซเชียลเนี่ยค่ะส่งข้อความมาคุกคามทุกวี่วันเนี่ยค่ะ
ล่าสุดนะคะตอนนี้ก็กำลังดำเนินคดี อยู่ นะคะ ต้อง โดนซะหน่อยแล้วนะ
แต่พี่ก๊อตทำไงรู้ไหมคะไม่ยุ่งเรื่องนี้นะคะทำไงรู้ไหม
ไปสอนบอดี้การ์ดของพี่บุ๋มให้ฝึกยิงปืนแม่นแบบนี้เลย

คือพี่ไม่ได้ลงรูปแล้วช่วงที่ผ่านมาก็บ้าแต่ลงพื้นที่
เลิกกันแน่เลยอะพูดแบบว่าคุณแม่ไม่ลงรูปผู้ชายเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยต้องแบบมีสักนิดนึงเท่านั้นแหละ
ไอจีแตก ลงแบบสะท้อนแว่นหน่อยเดียว
ผมว่าเขาก็โดนมาเยอะแล้วนะคะจากหนุ่มที่เป็นแฟนคลับผมเอง
ด่าเขาแบบมายุ่งกับคุณบุ๋มทำไมหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็แค่คอยระแวดระวังให้นะคะคอยระแวดระวังให้
แล้วก็ซ้อมปืนให้กับ กาดของบุ๋มแค่นั้นเองค่ะ เออ ก็ แค่นั้นเองนะ คะ อุ๊ย มือมือ ทาบอก เขา ปืนแล้วอะพี่ เออนะฝึกไว้จะได้ไม่ยิงมัน แน่นไงไม่ใช่อะไร นะคะ มือทาบอก ไหมล่ะ เออ นะคะ ป้อง กันตัว เฉยๆไม่ได้ไปยิงใครจริงๆหรอก ใช่ เออ นะคะอืม นะคะอะแต่ ระวังไว้นะจ๊ะเกรียนคีย์บอร์ดอย่ามายุ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊บุ๋มเนี่ยสั่งลุยนะ